ในขณะที่ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐกำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ผู้บัญชาการทหารบกก็ยอมรับว่าได้เตรียมสั่งซื้อรถถังหลัก วี ที สี่ จากจีน
เพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยืนยันนะครับว่า
กองทัพต้องการซื้อยุทธโปรกรณ์จากหลายประเทศ
ตามภารกิจของแต่ละเหล่าทัพเพื่อให้มีความทันสมัย
สำหรับใช้ในช่วงเวลา ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
และเมื่อครั้งที่เดินทางเยือนรัสเซียก็ไม่ได้มีการตกลงซื้ออาวุธครับ
พอคนเสกเออแล้วก็คอเกี่ยวกับในเรื่องฮออะไร ดับ

ดับไฟป่า พอดับไฟป่าก็แล้ว พอผู้
ผงกู้ภัยอะไรพวกนี้นะฮะ
ช่วยประชาชนนะนะ

ไม่เกี่ยวนะ เอาแล้วรถถังอะเห็นท่าน
ไม่มีไม่มี บอกว่าจะไปดูเหมือนกันด้วยตอนที่
เห็นแต่ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปดูรถถังไป
ดู รถถังไม่มี ไม่มีไม่

ไม่ไม่มีไม่มีตอนนี้ยังไม่มี เห็นบอกว่า
พบตั้งกรรมการพิจารณาซื้อรถถังมาทดแทนเนี่ยได้ทั้งจีนซื้อจีนไปแล้วด้วย ได้ มีการอะไร แล้ว แล้วมีความแล้วความต้องการที่เหลือก็คือจะซื้อทั้งจีนแล้วก็รัสเซียก็ได้ใช่ไหม เขาซื้อ จีนไปก่อนแล้วมั้งซื้อไป ก่อนแล้ว
ก็แล้วแต่แล้วแต่ทางก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ ของทาง ให้ให้หน่วยนะ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมกับคณะก็ได้ออกเดินทางเยือรัสเซียอย่างเป็นทางการ
เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือกับรัสเซีย
อย่างเป็นรูปธรรมและรอบด้านนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
ตามที่ได้มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
ส่วนพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกยอมรับ
กองทัพบกได้เสนอนายกรัฐมนตรีถึงความจำเป็นในการจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์
นำมาใช้ในกิจการบรรเทาสาธารณภัยและสนับสนุนกำลังพล
รัสเซียก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีที่จะพิจารณา
เพราะว่าเชื่อมั่นในศักยภาพเนื่องจากว่าได้เดินทางไปดูมาด้วยตัวเอง
และส่งเจ้าหน้าที่ทุกส่วนไปร่วมกันพิจารณา

มีรายงานว่าขณะนี้แต่ละเหล่าทัพก็ได้เตรียมจัดซื้อยุทธปกรณ์
เอาไว้ใช้ทดแทนในหน่วยของตัวเอง
รัสเซีย สิบสอง ลำ และจัดซื้อรถถัง
หลังจากใช้งานกว่า ห้าสิบ ปี
ขณะที่กองทัพเรือก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำ
เพื่อให้ครบหนึ่งฝูงคือจำนวน สิบหก ลำตามยุทธวิธีครับ